คุณผู้ชมครับธุรกิจรถจักรยานในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คาดว่าจะมีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดนะครับ
มูลค่าของตลาดรถจักรยานยนต์ในประเทศไทยจะสูงถึง เจ็ดพัน ล้านบาท
เพราะมีการสร้างกระแสของคนรักสุขภาพมากขึ้นนั่นเองครับ
กระแสความนิยมในการปั่นรถจักรยานของคนไทยตอนนี้เพิ่มสูงขึ้น
ทั้งการปั่นเพื่อสุขภาพปั่นเพื่อเดินทางรวมไปถึงการปั่นเพื่อท่องเที่ยว
นั้นจะมีผู้ใช้จักรยานมากกว่า สี่ ล้านคน
แล้วก็ทำให้มีผู้ประกอบการรายใหม่เข้ามาตลาดนี้มากขึ้นด้วย

พบว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาปั่นจักรยานเที่ยวในประเทศไทย

ขณะที่ไทยเองก็ใช้จักรยานเพื่อการท่องเที่ยวมากกว่า สี่แสนคน
สร้างรายได้รวมด้านการท่องเที่ยวมากถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อปีครับ
ททจึงตั้งเป้าผลักดันการท่องเที่ยวด้วยจักรยาน
เพิ่มจำนวนนักปั่นในปีนี้จาก สี่แสน คนเป็น สี่แสนห้าหมื่น คน
สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวด้วยการปั่นจักรยานกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทต่อปี
ภายใต้โครงการเส้นทางจักรยาน สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาดครับ
เพื่อที่จะเป็นเวทีลนลงการปั่นแล้วก็ตอบสนองความต้องการของนักปั่นจักรยาน
ธุรกิจจักรยานจะมีการแข่งขันที่ดุเดือดและมีผู้ประกอบการรายใหม่เข้ามามากขึ้น
โดยประเมินว่าตลาดจักรยานจะเติบโตเฉลี่ยร้อยละห้า
และมูลค่าตลาดรวมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทครับ